เมื่อวันก่อนหลายคนเห็นคลิปคุณกันกันตะถาวร

แต่ว่าชาวเน็ตตาดีเห็นอะไรมันไหวคุณ
ไม่สังเกตหน่อยเถอะเชือกก็ไหวไป
อยากให้มองเป็นอะไรซีเรียสหรือว่าอนาจงอนาจารย์อะไรครับหลังจากนี้อาจจะต้องใส่เป็นกางเกงที่อาจจะต้องเป็นสแล็กหรือว่าเป็นกางเกงยีน โดดโดดเชือกอะไรวันนี้ว่ากันไป ใส่ส แล็กใส่กางเกงยีนหายใจออกไหมล่ะพี่การทำไมคะ โอ้
ก็ไม่ได้ว่าอาณาจารย์นะคนเขาก็เอ็นดู
ก็เป็นขวัญใจคุณเก้งคุณกวางสาวกันไป

เห็นภาพมาแบบนี้โอบาดใจเหลือเกินนะคะ
เรื่องที่หลายคนรู้เหลือเกินว่าข่าวดีวันวิวาเนี่ยจะมีเมื่อไหร่
หนุ่มกันออกปากแล้วค่ะว่าสิ้นปีนี้แต่งแน่นอน
ส่วนรายละเอียดอื่นนะคะไว้รอให้แน่นอนแล้วจะมาบอกอีกทีค่ะ
เอาตามเลิกสะดวกก็คือจะประมาณพฤศจิหรือธันวานะครับ
ตอนนี้อยู่ในช่วงที่ให้คุณแม่ไปดูเลิกอยู่ว่าเรา
เลิกสะดวกเรามันซิงค์กับคิวเลิกที่มันได้
ทีมงานสีแดงแน่นอนครับผมสีแดง
ไม่มีชุดเป็นทางการทุกอย่างได้ยกเว้นรองเท้าแตะแค่นั้นเองชุด
ชุดลาตีห้ามเข้างานชุดสูตรห้ามเข้างานเสื้อยืดได้อะไรก็ได้
ห้ามรองเท้าแตะแค่นี้จะเป็นกึ่ง outdoor กึ่ง indoor
คืออยากให้ทุกคนมาแล้วสบายแล้วก็ไม่รู้สึกว่ามางานแต่ง
อยากให้รู้สึกว่าเออมางานของมันสองคนแล้วอะไรวะทุกอย่างดูเป็นตัวมันไปหมดเลยครับ
อยากได้งานที่เล็กที่สุดแต่ว่าเอาเท่าที่มันจะเล็กได้แล้วกัน
คือไม่อยากให้รู้สึกว่าดูแลใครไม่ได้เลยเจอกันแค่สวัสดีครับ